ฝั่งไทยแม้ตัวเลขเราจะไม่ใช่หลักหมื่น
แต่เราก็อยู่ในหลักของความไม่สบายใจ

ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
สะสมอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ รายย้อนกลับมาใหม่
ตัวเลขที่ติดติดติดกันอยู่เนี่ยเป็นโอมิครอนเชื้อเจ็ดร้อยสี่สิบแล้วนะฮะ
นี่จะทะลุพันแล้วสำหรับเฉพาะโอมิครอนเท่านั้นเอง
กลายเป็นตัวเลขที่สร้างความหวาดภาวะ
เพราะโอมิคอนมันมาอย่างกับหาพายุฮะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เผยว่าโอมิครอนทั่วไทยเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบราย
กรุงเทพเบอร์หนึ่งติดหนักที่สุดเลย
แต่ตอนนี้เขามีลายใหม่แล้ว

มีกรุงเทพกาลสินภูเก็ตสมุย
ที่กาลสินเนี่ยสองร้อยกว่าราย
ติดหนึ่งสะพรึงร้อยตอนนี้ติดหนึ่งสะพรึงไปสองร้อยแล้ว
เพราะว่านอกจากที่กาลสินจะติดแล้ว
คนในพื้นที่กรสินที่ไปเที่ยวกรสิน
เขาไปเที่ยวอุดรไปเที่ยวมหาศาลคาม
อุดรขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดหนองบัว

ยังไม่รวมพี่น้องประชาชนที่กำลังจะกลับ
จากกรุงเทพมหานครที่บ้านอยู่กาลสินอีกอะ

ติดมาจากไหนเป็นร้านอาหารกึ่งผับ

แต่ว่าร้านอาหารที่เล่นดนตรีเปิดได้แล้ว

สร้างความไม่สบายใจให้กับกรุงเทพมหานคร

คลัสเตอร์ใหม่มาคล้ายกับกาลสินเลย

พอกินดื่มกันก็ติดโควิดฮะติดโควิดโอ
ครอนด้วยนะเป็นสายโอมิครอนด้วยนะครับมีนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยไปร้านอาหารที่ว่านี้แหละพอไปติดเจ้าหน้าที่ก็ตรวจละเอียดเลยว่าติดมาจากโต๊ะไหนเก้าอี้ไหนตรวจมาตรวจไปมาจากช่องแอร์ เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่มากเลยนะคะช่องแอร์เนี่ยแปลว่าอะไรคะโอมิครอนเนี่ยมันสามารถแพร่กระจายผ่านทางอากาศได้ ไม่ใช่ผีช่องแอร์นะคือคนเป็นโอมิครอนแล้วเรา
ใจแล้วมันก็เข้าไปติดอยู่ไอ้ฟิลเตอร์ช่องแอร์จากฟิลเตอร์ช่อง

มันไม่ระบุแน่ชัดว่าไอ้สายพันธุ์ก่อนหน้านี้
มันสามารถที่จะติดต่อกันผ่านทางอากาศได้

ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว หายใจก็ยัง ได้ก็โดนแล้วครับ ตอนนี้ชัดเจนแล้ว
แต่เมื่อวานคุณหมอกรมควบคุมโรคเขาออกมาบอกนะ
แต่ไอ้ร้านที่ที่เปิดโล่งอะ
มีคนที่ติดเชื้อเข้าไปนะแต่ไม่ติดว่ะ
ใช่ใช่ เคสกาลสินน่ะเคสกาลสินเปิดโล่ง ร้านที่สองอะ แต่ไม่ติด เออเออ
สองผัวเมียเข้าไปสองร้านร้านแรกเนี่ยปิดปรากฏว่าคนในนั้นติด
แต่ร้านที่สองไม่มีใครติดเลยเพราะว่าเป็นโอเพศแอร์
เออ ก็ต้องเลือกนะเลือกเอาเลือกเอา มันปลอดภัยกว่า
คลัสเตอร์นักศึกษาเนี่ยเจอไปห้าสิบสองคน
กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของกรุงเทพมหานคร
ดังนั้นกรุงเทพมหานครหวาดภาวะฮะ
เคยที่บอกว่าอาจจะมีการคลายล็อกหลังปีใหม่
ธันวาอาจจะมีการคลายล็อกเทคผับขับบาร์
ไปมายืดการคลายล็อกออกไปอย่างน้อย สิบห้า มกราคม หกห้า
แทนจากบรรดาสารพัดคลัสเตอร์นั่นเองฮะ